มาต่อกันที่คู่นี้ดีกว่าป๊อกกี้นะคะ
คู่นี้นะบอกเลยว่าน่ารักมากแล้ว

เขาเนี่ยมีฝาแฝดเบบีตอนนี้อายุคันได้สี่เดือนแล้ว นะคะใช่ค่ะ
แล้วก็เพิ่งควงกันออกมางานอีเวนต์ครั้งแรกด้วยนะ
หลายคนก็เอออยากจะถามถ่ายจริงว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ

ด้านคุณป๊อกค่ะรับว่าตื่นเต้นนับถอยหลังรอวันเจอหน้าสองเบบีแล้วนะ
ส่วนประเด็นที่หลายคนแอบสงสัยนะว่าการได้ฝาแฝดของทั้งคู่เนี่ย
มีการปรึกษาแพทย์บ้างหรือเปล่านะคะ
หลายคนก็สงสัยแบบนั้นนะซึ่งป๊อกแล้วก็มากกี้นะ
รับเลยนะแบบตรงว่าก็มีปรึกษาแพทย์บ้าง
ก่อนจะแย้มถึงเรื่องชื่อลูกค่ะซึ่งจะได้ชื่อว่ายังไงนะ
ฟังจากปากของทั้งสองคนเลยค่ะ

ผมอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆเนาะ

ส่วนของกี้คือสามเดือนแรกยังไม่รู้สึกว่าท้องเลยรู้สึกเหมือนอ้วนเฉย
ผมเป็นคนชอบตั้งชื่อตั้งอะไรพวกนี้ครับ
บอก ยังไม่ ตอนนี้มีหลายชื่อ
ยังไม่เป๊ะครับเราเราปรึกษาจริง
ตรงนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จำเป็นที่ต้องมาโกหกหรืออะไร
แต่ทำอะไรหรืออะไรยังไงก็เป็นเรื่องขอเป็นเรื่องของครอบครัวของเราละกัน
สมัยนี้พูดความจริงได้นะคะทุกคนยอมรับได้นะคะ
แล้วก็ส่วนอาการแพ้ท้องที่หลายคนเป็นห่วงเหลือเกินนะคะ

ชาวบ้านเรียกอะไรรู้ไหมเออแพ้ผัวเบื่อหน้าผัวแบบนี้นะคะ

ใช่แล้วค่ะแต่ว่าตอนนั้นเราเคยดูคลิปเนาะ
คุณบล็อกบอกว่าถ้าเขาแพ้แทนได้เนี่ยเขายอมนะ
สงสารภรรยานั่นเองนะคะ